การเดินทางออกไปล่าตัวฟุตบอลโลก
รอบสุดท้ายสมัยที่สองของทีมบอลหญิงนั้นเกิดขึ้นนะครับ
ในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วก็เป้าหมายสำคัญนะครับ
พวกเธอนั้นเน้นย้ำเหลือเกินว่าอยากจะทำให้ได้นะครับ
เพื่อสร้างความสุขให้กับคนไทยแล้วก็สร้างความสุขให้กับบาดามแป้ง
นนทล่ำซำนะผู้จัดการทีมที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
ก็ฉลองวันคล้ายวันเกิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อยากให้เป็นของขวัญกับผู้จัดการทีมว่างั้นเถอะครับ

ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่ทีมไทยจะทำได้นะครับ
เพื่อไปบอลโลกรอบสุดท้ายที่ฝรั่งเศสในปี สองพันสิบเก้า

การจนาสังเงินกองหน้าตัวความหวังที่กลับมาฟิตสมบูรณ์
และบิรันด้านะครับสุชาวดีนินธรรมรงค์
ดาวรุ่งลูกครึ่งไทยอเมริกันที่กลับมาร่วมทีมในรายการนี้
โค้ชหนึ่งครับหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนก็บอกนะครับว่า
การไปเก็บตัวฝึกซ้อมล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์จะส่งผลดีกับทีมในเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับอากาศ
ซึ่งผู้เล่นนะครับไม่มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บอยู่แล้ว
นัดแรกครับเจอกับจีนเป็นงานหนักเชื่อว่าประสบการณ์จากการอุ่นเครื่องที่แพ้ออสเตรเลียมา

ส่วนฟิลิปปินส์อาจเป็นตัวแปรสำคัญ
เนื่องจากว่าไม่เปิดเผยโปรแกรมแข่งขันระดับนานาชาติ
รวมถึงมีผู้เล่นโอนสัญชาติเข้ามาเพิ่มเติมครับ
ในช่วงก่อนออกเดินทางไปจอแดนครับทัพชาบาแก้วก็ไปไหว้ขอพรจากหลวงพ่อโสธร
ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ประสบความสำเร็จ
เป้าหมายในการคว้าสิทธิ์ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้นะครับ
เป็นสมัยที่สองติดต่อกันซึ่งพวกเธอนั้นก็ตั้งใจว่าจะทำให้ได้

รอบแรก หก เมษายนเจอจีนนะครับ สองทุ่มสี่สิบห้านาทีตามเวลาไทย เก้า เมษายนเจอจอร์แดน
เวลาไทยวันที่สิบเมษายนเวลาเที่ยงคืนนะครับ
แล้วก็สิบสองเมษายนไทยเจอฟิลิปปินส์นะครับ
ตามเวลาไทยวันที่สิบสามเมษายนเวลาเที่ยงคืนนะครับ
ก็ติดตามกันด้วยเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดช่วงสงกราน
ว่าจะมีความสุขให้กับคนไทยสำหรับคอกีฬาทั้งหมดนะครับ